มัธยมไล่ไล่ไล่ทำร้ายคู่อรินะครับขี่รถจักรยานยนต์ไล่อีกฝ่ายจนล้มกลางถนนแบบนี้ อืม เด็กน้อยจะตีกัน ไปไหนแล้ว อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วอุ้ย อีเด็กคนนั้นน่ะโอ้ยพี่นกพี่นก อุ้ยอุ้ย อุ้ย
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะหลายคนพอเห็นแบบนี้ก็เป็นห่วงว่าไล่กันไปเดี๋ยวจะล้ม
แล้วมันก็ล้มจริงนี่แหละครับไล่กันเสร็จปั๊บคงไม่เห็นมั้ง
ว่าข้างมันทางโค้งทางโค้งก็ชนไปเรื่อย
ดีนะมันมีกาดกันเอาไว้อะ ลอง คิดดูดิ เออไม่งั้นอาจจะตกลงไปข้างล่างก็ได้ เออไม่งั้น ก็ร่วงตกเนาะ
กล้องหน้ารถจับภาพเยาวชนครับขี่รถจักรยานยนต์ขึ้นสะพานข้ามแยกการไฟฟ้า
ถนนศรีนครินจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็ถูกนักเลงคู่อลิขี่มาประกบ ดึงเข็มขัดออกมาคุณผู้ชมแล้วฟาดฟาดฟาด
จนรถของผู้ได้รับบาดเจ็บเสียหลักนะครับชนกับขอบทาง
ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นนักเรียนชายอายุสิบสี่นะครับสองคน
ข้อมือซ้ายหักนะและมีแผลตามใบหน้าแล้วก็ถลอกปอกเปิกตามร่างกายหลายแห่ง
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาก็ล้มเสียหาย
สอบถามผู้ได้รับบาดเจ็บทราบว่ากำลังไปที่ซอยทรัพย์บุญชัย
ห่างจากจุดเกิดเหตุนี่กิโลเดียวจะถึงแล้วหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ก่อนหน้านั้นก็แวะเติมน้ำมันแล้วก็เห็นกลุ่มคู่กรณีเนี่ย
ขี่รถมาดักหน้าแล้วก็ชูนิ้วกลางให้หนึ่งครั้ง
ก็เอ๊ะช่างมันไว้ไม่ได้สนใจอะไร
กระทั่งมาโดนดักทำร้ายนี่แหละครับเอาเข็มขัดไล่ฟาดจนรถล้ม
พลเมืองดีเจ้าของกล้องหน้ารถนะครับเล่าบอกว่าขณะขับรถขึ้นสะพานข้ามแยกเนี่ย
ได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนด่ากันมาแล้วจนสังเกตว่า
เป็นนักเรียนนะครับขี่รถจักรยานยนต์แล้วใช้เข็มขัดไล่ฟาดกันมาครับ
ตำรวจสืบสวนสพเมืองสมุทรปราการก็

คุมตัวเยาวชนผู้ก่อเหตุทั้งสามคนนะครับ

เบื้องต้นนะครับยอมรับสารภาพว่า
เคยมีปัญหากับกลุ่มผู้เสียหาย

ตำรวจก็แจ้งข้อหาและดำเนินคดีกันต่อไปครับ